สวัสดีครับ ติดตามข่าวกีฬาในเรื่องรอบขอบสนามกับผมเกริกชัยคุณโทนะ
ไปเริ่มที่ผลการแข่งขันวอเตอร์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
แม้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพวกเธออาจจะมีคนในทีมติดโควิด สิบเก้า ถึง แปด คนนะครับ
วันนี้ลงสนามพบกับทีมชาติโปแลนด์นะครับ
ก็ต้องบอกว่าสู้กันแบบสุดใจเลยนะครับก่อนที่เราเองจะแพ้ไปสองต่อสามเซตนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรม นัดต่อไปนะครับก็จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในวันศุกร์นี้นะครับ
ก็เพิ่งจะจบการแข่งขันไปนะครับ เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะครับ
สัปดาห์ที่สองนัดที่สองนะครับทีมชาติไทยอันดับสิบสี่ของโลก
ลงสนามพบกับโปแลนด์ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์
แรกทีมชาติไทยทำได้ดีกว่านะครับออกนำห่างถึงแปดแต้ม
แต่ช่วงท้ายเซตเนี่ยโปแลนด์ก็สู้ได้ดีครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราชนะไป ยี่สิบห้าต่อ
ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เซต กลับมาในเซตที่สองนะครับทั้งคู่เนี่ยสู้กันแบบสูสีเลยครับ
ผัดกันนำผัดกันตามและในช่วงปลายเซตเสมอกัน ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ ต้องดิวกันถึง ห้า ครั้ง
แต้มเสมอยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเจ็ดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นสาวไทยที่ทำได้
เอาชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ก็นำห่างเป็น สองต่อศูนย์ เซตนะครับในเซตที่สามนะครับ
ทีมไทยต้องบอกว่าเจอปัญหานะครับเมื่อพิมพิชยากกรำได้รับบาดเจ็บแล้วก็เล่นต่อไม่ไหวด้วย
อีกทั้งโปแลนด์เองก็แก้เกมมาดีนะครับไล่ตามชนะมาเป็นหนึ่งต่อสองเซต
เช่นเดียวกับเซตที่สี่โปแลนด์ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับเอาชนะได้ก็เสมอเป็นสองต่อสองเซตต้องมาตัดสินในเซตที่ห้านะครับ
ก่อนจะเป็นโปแลนด์นะครับที่แน่นอนกว่าเอาชนะไป สิบห้าต่อสิบสาม นะครับก็สรุปผลการแข่งขันนะครับ
ทีมไทยแพ้โปแลนด์สองต่อสามเซตนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบหกต่อยี่สิบห้าแล้วก็สิบหกต่อยี่สิบห้านะครับ
และเซตสุดท้ายนะครับแพ้ไป สิบสามต่อ สิบห้า คะแนนนะครับโดยเกมนัดต่อไปครับ
สาวไทยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
แข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับ